ต่ออีกหนึ่งสาวแล้วกันนะคะกระติ๊บชวันกรคนนี้ค่ะ
หลายคนต้องทราบดีว่าเธอนั้นตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์เรียบร้อย
แล้วนะคะแล้วก็มีข่าวลือตามมาด้วยนะว่าตอนนี้เปลี่ยนผู้จัดการจริงหรือเปล่า
แหมนะคะไปดูกระติ๊บหน่อยแล้วกันนะคะขออัปเดตเรื่องนี้ให้เราได้ฟังก่อน
นะคะ มาตั้งนานแล้วค่ะดูแลมาสักพักก็
พี่โบ้ก็จะดูแลมีพี่จ๊อปนะคะแล้วก็มีพี่น็อต
หลายคนเข้าใจว่าเป็นนุ่มหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่แฟน
อุ้ยไม่ใช่เขามีภรรยาแล้ว
ก็ตอนนี้อยู่ที่ผู้จัดการค่ะ

แฟนหล่อมากเออด้วยนะคะพาตีหล่อค่ะ
พี่ปั่นนะคะมาทำหน้าที่ตากล้องส่วนตัวด้วยนะคะ

แต่ว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอะไรให้รับใช้เนี่ยไทยรัฐทีวีติดต่อนิดมาได้เลยนะคะ

ประกาศข่าวได้ไหวไหวทำทำทำกับพี่แจ๊คก็ได้นะคะ

ดีแล้วนะคะแฟนอยากเห็นผลงานละครนะคะ
เรื่องผลงานใหม่ยังไม่เป็นไรยังไม่เป็นไรเป็นแฟนรอได้นะจ๊ะ
แต่ว่าถ้างานแต่งชวนไปด้วยนะอยากจะไปด้วยจริงค่ะคุณผู้ชม

ถ้าไม่บอกว่าเป็นแฟนดิฉันคิดว่าเด็กฝึกงานนะ

ตามสากำลังกรุบกริบเลยทีเดียวเชียวนะคะ